เศรษฐีป้ายแดงคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ได้เป็นแค่ท่านเดียวเป็นทั้งคู่เลยนะคะ

แล้วก็น้องจ๊ะอาสยามคุณผู้ชมค่ะ

ถอดทรงถอดเสื้อไง นี่
บอกเลยว่าแชร์สนั่นนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ดีพระเอกมาถอดเสื้อกลางร้าน

ดิฉันจะหวั่นไหวจะเหลวไปหมดแล้วแม่
เราได้รับการบอกเล่าจากสาวจ๊ะนะคะว่า

แต่เฮียป้องเนี่ยเขาอยากหนูก็เลยจัดให้ซะหน่อย

เฮียติดใจไปเลยจ้า นี่ไงทำอยู่

แล้วเหมือนได้ไปเจอจ้าก็ตลกมากอะไรอย่างนี้ครับ

มองว่าแบบเออก็เป็นสีสันอะไรอย่างนี้ครับ

มันก็เขาก็ถอดกันมันไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
แต่คงไม่ถอนเกงคงเนาะ
ไปเยอะเลยนะคะแต่เรื่องดีเฮียป้องเขาก็มีนะชมน้องสาวสุดที่เลิฟจ๊ะอาสยาม

บอกเลยว่าโอ๊ยจ๊ะเนี่ยนะต้องหามลงเวที

ง พอมาแห้งนอนร้องไห้

น้องการทัศนะเดี๋ยวรอที่จะเข้าเบรกหน้า